ไปดูประชาชนที่เขาอยู่แถวนั้นนะฮะ
ก็คือตอนนี้ยังได้รับผลกระทบเรื่องของควันเนี่ย

กรณีโรงงานผลิตเม็ดโฟมในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการ
เกิดระเบิดแล้วก็ไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของเมื่อวานนี้

เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องปิดพื้นที่แล้วก็สั่งอพยพประชาชนโดยรอบอย่างเร่งด่วนนะครับ
ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ไว้ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
มันไม่ร้อยฮะทันทีที่เม็ดโฟมเนี่ยนะครับมันน้อยลงนะฮะ

การจะเกิดการประทุขึ้นมามันเกิดขึ้นได้อีกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในรายงานสดเมื่อสักครู่นี้

ลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงนะครับ
กับจุดเกิดเหตุว่าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่

แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้มีกลิ่นสารเคมีแรงมาก
แล้วก็มีควันสีดำเต็มท้องฟ้าไปหมด

ส่วนมากนะครับมีอาการเจ็บคอแสบตาแสบจมูก
คาดว่าน่าจะเกิดจากผลข้างเคียงของสารเคมี
ชาวบ้านบางคนบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมคุณวราพรฮะบอกว่า
ต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติหรือต้องไปอยู่ที่โรงแรมชั่วคราวก่อน
ขณะนี้ยังใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้
เชื่อเจ้าหน้าที่นะฮะอดทนอีกนิดครับ
เนื่องจากยังมีการประทุของแสงเพลิงเห็นไหม
ระหว่างรายงานสดอยู่ผมพยายามย้ำให้เห็นนะครับ
ไม่อยากให้คุณผู้ชมเข้าไปเสี่ยงนะฮะที่อยู่แถวนั้น
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนบอกว่ายังกังวลนะฮะ
กลัวมันจะระเบิดขึ้นมาอีกครับ
มีละอองไหม มันก็ยังไม่ดีนะ มันก็มีกลิ่นของมันนั่นแหละ มีกลิ่นอยู่ใช่ไหมฮะ แต่เมื่อวานนี้เขาก็ขนตะของย้ายเอ่อพวกเด็กๆลุงลงเนี่ยไปอยู่ที่อื่นหมด ในซอยนู้นเลยยิ่งแย่เลยนะใกล้ๆอะเพราะเขาอยู่กันไม่ได้สักคน เมื่อวานนี้ได้กลิ่นนิดหน่อยค่ะ จากการผลกระทบก็คือ
คนเงียบเนาะไม่มีคนมาเดินตลาดเลย มีผลกระทบไหมฝุ่นละอองตอนนี้ ไม่มีตอนนี้คือไม่ได้กลิ่นแล้ว อ๋อ ไม่มีค่ะ ค่ะ ยังไม่สามารถค้าขายได้
ทางที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าเขาปิด
ระวังนะครับถ้ามันระเบิดขึ้นมาอีกหรือว่ามีไฟไหม้อีกคือถ้าสูดดมเข้าไปมันอาจจะเกิด การระคาย
ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยอาจจะเสี่ยงด้วยสี่โรคกลุ่มกลุ่มใหญ่เลยนะฮะหนึ่งโรค
หัวใจและหลอดเลือด สอง โรคระบบทางเดินหายใจ
เช่นคัดจมูกน้ำมูกไหลแสบจมูก

อาการคันตามร่างกายมีผื่นแดงตามร่างกาย
แล้วก็กลุ่มที่สี่กลุ่มโรคตาอักเสบ
นะครับอาการอักเสบหรือคันตาตาแดงน้ำตาไหล

มันอาจจะเกิดขึ้นได้จากสารเคมี
ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังติดตามภาพสด
จากโรงงานมิงตี้เคมิคอลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ที่เมื่อสักครู่นี้ในระหว่างที่คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานนะฮะ
ตอนกี่โมงนะคุณพระราพรที่มันประทุขึ้นมาอีก
นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะคะคุณผู้ชม
ไฟเนี่ยปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขากำลังพยายามควบคุมอุณหภูมินะคะ
เพื่อไม่ให้ร้อนจนเกินไปด้วยการฉีดโฟมหล่อถังเอาไว้นะคะ

เดี๋ยวจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับคุณภูริพัฒน์บอกว่าโฟมมันต่ำ
ซึ่งเราคาดว่าน่าจะเป็นปริมาณโฟมที่มันลดน้อยลงนะคะ
ก็เลยทำให้อุณหภูมิกลับขึ้นมาสูงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เกิดปะทุอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
คือต้องควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ไม่เกิน สามสิบเอ็ด องศานะคะ

ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งเปิดมาดูต้องแจ้งว่านี่เป็นภาพสด
ควันดำจากเปลวเพลิงเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
หลังจากที่สามารถควบคุมไปได้
เมื่อช่วงเที่ยงประมาณเที่ยงที่ผ่านมา
แล้วก็สงบมากว่าห้าชั่วโมง
จนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยขณะที่ให้สัมภาษณ์กับคุณภูริพัฒน์เนี่ย
ก็ยังมีคำบอกกล่าวเลยนะคะ

แต่ก็เนี่ยค่ะกลับมาอยู่ในสภาพนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นี่ไม่ใช่ภาพเก่านะครับคุณผู้ชมครับ

โรงงานมิงตี้เคมิคอลจังหวัดสมุทรปราการ
เรื่องของโฟมที่ลดลงน่าสนใจครับ
เพราะว่าอาจจะต้องเตรียมไว้อีกเพราะอะไร
คือโฟมดับเพลิงไม่ได้มี อำนาจ
ไม่ได้มีพลังที่จะทำให้ไอ้ไฟเนี่ยมันดับได้ทันทีนะครับ
แต่โฟมเนี่ยมันจะเข้าไปโปะฮะ
โปะไอ้ตรงที่ร้อนไปโปะไอ้ตรงที่ไฟไหม้
โปะตรงที่มันเป็นแหล่งเชื้อเพลิง
ไม่ให้ออกซิเจนมาไปทำปฏิกิริยา
แล้วมันจะได้ไม่เกิด ไฟขึ้นมาไม่เกิดควันขึ้นมาแบบนี้
แต่เนี่ยครับพอโฟมน้อยปั๊บมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก
ซึ่งเมื่อสักครู่ระหว่างที่คุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะ
รายงานอยู่ ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เราสองคนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน

แล้วก็เราได้เห็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอย่างน้อยสองนายแล้วเมื่อกี้นะ ใช่ค่ะ

แล้วก็รอรถพยาบาลที่จะต้องนำตัวไปส่งอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ต้องจับตาดู
ก็คือทิศทางของลมว่าจะพาควันดำนี้ไปในไหนนะคะ
ซึ่งมีการแจ้งมาบอกว่ากระแสลมช่วงตั้งแต่บ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็น
จะพัดขึ้นทางเหนือนะคะก็คือไปทางประเวทและลาดกระบัง
คุณผู้ชมที่อยู่ในโซนนี้ปิดหน้าต่างนะคะปิดประตู
แล้วก็เช็ครอยต่างๆที่จะสามารถทำให้ควันดำนี้
เข้าไปในที่อยู่อาศัยด้วยนะคะเช็คด้วยนะคะ

เมื่อกี้คุณผู้ชมเพิ่งบอกมาว่าลาดกระบังน่าจะเป็นจุดเดียวรอบกรุงเทพ
ฝนยังไม่ตั้งเขามานะมีอากาศร้อนด้วยนะครับ

ติดหน้าจอข่าวเย็นไทยรัฐและไทยรัฐทีวีไว้นะครับ
เราจะรายงานสดเข้ามาทันทีที่มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญครับ ค่ะ